ไปติดตามคดีทำร้ายร่างกายกันจนเสียชีวิตที่เพชรบุรีนะครับ
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าผู้ตายนั้นด่าบุพการีก่อน
ก็เลยเกิดความโมโหกระทืบจนเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไร

ญาติเข้ารับศพของนายสมนึกขาวผ่องอายุ ห้าสิบห้า ปีจากโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
หลังนายสุดเขตนินห้อยหรือเต้ยอายุ ยี่สิบสอง ปีทำร้ายจนเสียชีวิต
นายสุวรรณฉิมสัญชาติผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มของวันที่สองเมษายน
ขณะที่ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ผ่านบ้านหลังเกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
จึงขี่รถเข้าไปดูเห็นผู้ตายนอนอยู่บนพื้น
โดยมีเลือดที่ใบหน้าและปาก

ตอนนั้นนายสมนึกยังพูดคุยได้ปกติ

อุ้มนายเต้ยขึ้นไปนอนบนแคร่และห่มผ้าให้
ส่วนนายเต้ยผู้ก่อเหตุบอกว่าถูกผู้ตายด่าทอบุพการีอย่างรุนแรง
ด้วยความโมโหจึงใช้เท้าเตะและกระทืบผู้ตายไปหลายครั้ง
นายธนายุทธ์ขาวผ่องลูกชายผู้ตายเปิดเผยว่า
พ่อทำงานก่อสร้างที่เดียวกับนายเต้ย
ก่อนเกิดเหตุมีคนบอกว่านายเต้ยเสียพนันเปตองหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่มีเงินจ่าย

คาดว่าผู้เป็นพ่อไม่ให้จนเกิดปากเสียงกันแล้วลงมือทำร้าย
นางสำเนียงสุนศรีพี่สาวของผู้ตายเปิดเผยว่า
ตอนนี้ญาติยังติดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะนายเต้ยเจตนาบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายน้องชายในยามวิการ
ขอให้ตำรวจทำคดีแบบตรงไปตรงมา

เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าไม่เจตนา
เพราะว่ามันตั้งใจเลยอะ ตั้งใจเลยแหละ
ตอนแรกก็สันนิษฐานเขาก็สันนิษฐานว่าไม่ได้เจตนานะ
แต่พอมารู้เหตุผลที่หลังแล้วมันไม่ใช่

เขามีเจตนาจะบุกเขาไปเตะถึงในบ้านจนตายเลยเหรอ
ส่วนผลชนะสูตรศพระบุว่านายสมนึกเสียชีวิตจากลำค
ได้รับบาดเจ็บรุนแรงกระดูกกล่องเสียงแตกหักรุนแรง
โดยญาตินำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดระหารน้อยอำเภอบ้านลาด
จังหวัดเพชรบุรีสามคืนก่อนจะทำพิธีชาปนกิจศพ
ส่วนในเต้ยตำรวจภูทรบ้านลาดควบคุมตัวไปแล้ว
พร้อมตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน